อีกท่านหนึ่งนักแสดงคนนี้ค่ะพี่ส้มเช้งสามชา
บอกเลยนะคะว่าเป็นแบบสายบุญตัวจริง
เพราะว่าทำบุญตลอดแล้วบุญแต่ละครั้งเนี่ยบุญใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะเพิ่งผ่านพ้นกันไปสำหรับการอุปสมบทหมู่ค่ะ
คราวนั้นนะคะก็มีผู้เข้าร่วมอุปสมบททั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รูปด้วยกันนะคะ
ซึ่งพี่ส้มเช้งบอกนะคะว่าเคล็ดลับการเติมบุญเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะไปตามที่ดังตามวงตามวัดอะไรหรอกนะคะ
แต่พี่ส้มเนี่ยจะตั้งต้นจากความศรัทธาของตัวเองเป็นหลักค่ะ
แล้วก็พิจารณาจากแนวทางปฏิบัติของพระอาจารย์แต่ละท่าน

แล้วก็ไปบวชถือศิลป์นะคะ
แล้วก็มักจะมีกรยานมิตรนะคะไปร่วมบุญด้วยอยู่เสมอค่ะ
เติมบุญค่ะเรามีเวลาว่างแล้วเราก็เติม

คือการทำบุญเนี่ยเราไม่รู้ว่าอดีตชาติที่เราทำไว้มันจะหมดเมื่อไหร่
ฉะนั้นมีเวลามีโอกาสเติมไว้ดีกว่า
วัดที่เราไปเนี่ยคือเราต้องเราต้องได้อะไรมาแล้วแหละ
แล้วเป็นวัดที่เฮ้ยหลวงพ่อองค์นี้เก่งมากพระองค์นี้เก่งมาก
วัดนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปขออะไรได้แบบนี้เขาจะรู้

แล้วก็ล่าสุดนะคะก็ไปบวชที่ภูทับเบิกเลยโอ้โหนะคะก็สายบุญจริงค่ะ
แล้วที่เราไปสัมภาษณ์มานะคะน้องหนูดิวไปสัมภาษณ์มา
นี่คือความฝันอีกอันหนึ่งของพี่ส้มเช้งนะคะ
พี่ส้มเชงบอกว่าเอาจริงในวงการบันเทิงพี่ก็ผ่านมาทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ

จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังพี่
ส้มเช้งเฉลยกันเองเลยดีกว่าค่ะ
มีความฝันว่าเนี่ยภายในปีนี้ก็จะออกเพลง
แต่ว่าเป็นเพลงอาจจะมีลูกทุ่งแท้ๆหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อชีวิตหนึ่งแล้วก็มี ฟีตกับนัก
ร้องบางท่านค่ะ รอติดตามฟังเพลงใหม่ของพี่ส้มเช้งได้เลยเนาะต้องม่วนแน่นอน

เอาลูกสาวมาเต้นด้วยนะพี่ลูกสาวสวยนะบ้านนี้